อ่าส่วนบ้านเหมือนกันก็รู้แหละว่าว่าเป็นบ้านของของของเฮียแตม
นะครับนะซึ่งก็เป็นญาติผู้ใหญ่กันที่ผมเคารพนะครับ
เพราะเราโอ้โหมันความสัมพันธ์มันตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรเนี่ย
นะครับเราก็ ก็คือถามว่า เอ่อมันผูกพันกันมายาวนาน
นะครับนะนะแล้วก็กับเรื่องแล้วต้องอย่าลืมว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนันเพราะฉะนั้นเอ่อ ไอ้ทุกอย่างเนี่ย
มันไม่ได้มาจากเว็บพนันวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องเอ่อ
ผมเอาเงินเว็บพนันนำมาใช้การทำงานอันนี้ผมมองว่า
ทุกอย่างเนี่ย ฟ้ามีตานะครับนะเดี๋ยวทุกอย่างก็เห็นเอง
นะครับนะเอ่อเพราะผมก็ผ่าอะไรมาเยอะแล้วนะครับนะ
เรื่องบ้านเนี่ยนะครับผมก็เรียนตรงว่าบ้านเนี่ยมันมีห้าหลัง
นะครับซึ่งผมก็ต้องเรียกว่าคุณแต๋มเนี่ย
นะครับเขาเป็นเศรษฐีอยู่อุดรก็ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ผมนะครับ
เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับนะคุณแตมก็เคยไปให้การที่ปปช.
นะครับว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ผมก็มีบันทึกอยู่ปปชนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเขามีบ้านอยู่กรุงเทพนะครับนะ
เขาก็ให้ผมอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จ่ายค่าเช่าเขา
ด้วยความเกรงใจผมก็พักอยู่สองหลังเป็นทาวน์เฮาส์นะ
ส่วนอีกสามหลังนั้นไม่มีใครอยู่นะครับผมก็จ่ายแค่สองหลัง
อีกสองหลังก็ ลกล้างก็มันไม่มีใครก็เก็บของนะครับ
เขาก็ไม่ได้มาอยู่นะครับนะเมื่อไม่มาอยู่ผมก็ให้น้องผมก็ไป
ไปพักบ้างแต่ไม่ใช่ไปนอนนะครับนะมันก็มีแค่นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยวผมก็บอกพี่แตมเขาแล้วว่า
วันนี้ทราบว่าสื่อโทรไปหาเขาเยอะนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
เขาจะให้สัมภาษณ์นะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเปิดตัวเลย
ให้สัมภาษณ์นะครับแต่คงจะเป็นช่วงบ่ายนะ
พร้อมทนายเขาอะนะครับ มันมีประเด็นว่าเฮียแตมเขาบอกว่า

เพิ่งมารู้จักกันตอนปีห้าห้าห้าสี่เนี่ยค่ะอันนี้
ยังไงบ้างคะประเด็นนี้ ผมว่าไม่ใช่เขาตอบหรอกนะครับนะ
คนน่าจะไปไปพูดนะครับนะเอ่อคือมันมันไม่ใช่เขาตอบ
นะเดี๋ยวต้องฟังจากเขาตอบนะครับ เรารู้จักกันมาตอนปีไหนคะ
ผมจำไม่ได้มันมันน่าจะ จะสามสิบกว่าปีนะ
เริ่มต้นจากการรู้จักกันยังไงได้ยัง ก็เอ่อก็รู้จักกันโอ้โห
รู้จักกัน ตั้งแต่ผมยังเป็นสารวัตรอยู่นะครับ
มันนานมากนะครับก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่งนะครับนะ
เขาก็ ก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับนะก็เคารพกันมากนะครับ
นะลูกเต้าเขาก็เป็นเอ่อเป็นทหารนะครับนะเอ่อนะครับ
ลูกเต้าเขาก็จบโรงเรียนร้อยจบรเราก็มีความผูกพันกันนะครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแค่นี้แล้วผมก็ต้องเรียนว่า
เอางี้หลักก่อนนะครับ คือเฮียแตมเนี่ยนะครับ
เขามีธุรกิจเนี่ย จากการที่เขาไปให้การที่ปปช.
เมื่อสิบปีแล้วเนี่ย ปีนึงเนี่ยเขามีรายได้เนี่ย
ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้าน หลักก่อนคือว่าวันนี้กำลังทำอะไรอยู่
กำลังจะสอบสวนผมใช่ไหมครับว่าเฮียแตมเนี่ยทำเว็บพนันหรือเปล่า
ก็ในเมื่อเฮียแตมเนี่ยเขาเงินเขาบริสุทธิ์ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นการที่ผมเช่าบ้านเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันมันผิด
ถูกไหมครับเพราะเขาไม่ใช่เป็นเว็บพนันถูกไหมครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมันไม่มีปัญหานะครับ
แล้วการการเช่าบ้านเขาเนี่ยผมก็ทำรายงานไปปปชนะครับ
ว่าเช่ามีสัญญาเช่าเรียบร้อยนะครับนะค่าน้ำค่าไฟผมก็จ่ายเอง
แต่เบอร์ว่าไอ้ลูกน้องผมเนี่ย มันมันไปใช้เว็บเอ่อโทษ
มันไปใช่บัญชีม้าจนกระทั่งเงินมันไปพันกันหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องแยกให้ได้ว่าเงินผมเนี่ยมันคือส่วนไหน นะ
แต่วันนี้ถ้าพูดถึงคนทำธุรกิจไอ้เงินเงินของผมเนี่ย
มันมากกว่าเงินเว็บพนัน ก็แสดงว่าผมเนี่ยเอาเงินมาทำงานมากกว่าเว็บพนัน
มากกว่าเงินเว็บพนันนี้เข้าใจนะฮะนะ
เพราะปกติเนี่ยไอ้เว็บพนันมันต้องเป็นร้อยล้าน
แต่นี่มันมีที่ไหนล่ะจ่ายแค่ล้ออะไรนะ
ค่าโทรศัพท์ พันเจ็ด ค่าโทรศัพท์พันห้า
รักษาแม่สองล้านแปดมันไม่มีหรอกรวมแล้วสามล้านกว่า
มันก็เป็นเงินของผมนะครับแล้ววันนี้เอาลูกน้องผมไปสอบให้หมด
นะลูกน้องผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนให้ตังค์นะครับ
เพราะว่าถ้าผมไม่ให้เงินส่วนตัวไปทำงานเนี่ยนะครับ
ผมบอกนะเดือนเดือนเนี่ยผมจ่ายเงินส่วนตัวผมมากแล้วกัน
นะครับในการทำงานนะครับนะใครอยู่ใกล้ผมก็จะรู้
แล้วตกใจแล้วกัน แต่ทีนี้ถามว่า ถ้าผมไม่ไม่ทำขนาดนี้ นะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผม นะครับ
แม้แต่ผบก็รู้ว่าผมใช้เงินมากขนาดไหนในการทำงานนะครับนะ
เอาคือคือ ใจลูกน้องทั้งหกคนตอนนี้พอประกันตัวแล้วได้พูดคุยไหมคะว่า
สบายใจไหมหรือกังวลเรื่องไหนเป็น คือลูกน้องผมเนี่ย
ไม่ไม่มีใครที่ท้อถอยนะครับนะเพราะว่าเราก็ทำงานเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับนะเอ่อ
วันนี้ก็เพียงแต่เราก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาที่เขาตั้งนะครับนะว่าข้อกล่าวหามันมีอะไรบ้างนะครับ
เราก็ไปชี้แจงให้ได้ว่าไอ้เงินตรงนี้คือเงินอะไรไอ้เงินตรงนี้คือเงินอะไรนะครับ
ส่วนใครที่เล่นเว็บพนันถ้าไปเล่นเว็บพนันก็ต้องอะไรครับรับผิดชอบตัวเอง
จำนวนเงินที่บิ๊กโจ๊กให้กับลูกน้องค่ะ ใครเป็นหลักแล้วใครแล้วเขากระจายไปทางไหนบ้างส่วนไหนบ้าง
ก็ผมก็ให้ให้รองคริสซึ่งเป็นเลขาผมเนี่ยแหละนะครับ
ก็เขาอยู่กับผมมานานผมก็ให้เขาไปอ่าเขาก็ไปจ่ายนะ โอ้มันเยอะ จำนวนเท่าไหร่ยังไงบ้าง
นะครับต่อเดือนก็ผมก็ต้องเป็นล้านนะครับ
ต่อเดือนมันเป็นล้านนะครับนะเพราะว่าเงินรายการรับก็หกแสนแล้ว
นะครับนะแล้วผมจ่ายเกินไปอีกนะครับนะถามว่าเงินผมจ่ายหมดอะ
เอางี้ดีกว่ามันไม่มีใครทำแบบผมแล้วแต่ถามว่า
ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้แล้วลูกน้องผมจะออกไปทำงานยังไง
เวลาไปทำงานผมถามว่าอ้าว คดีแต่ละคดีเนี่ยไปกินนอนกันเนี่ย
นะครับสื่อหลายเห็นก็สื่อหลายคนก็จะเห็นนะครับอ่า
ผมตอบว่าคดี คดีแอมสายนายเนี่ยอะสื่อไปตั้งกล้องอยู่ตลอดเนี่ยนะ
อยู่กันมาสามเดือนที่นครปฐมเนี่ยมันมีค่าอะไร
ค่าอาหารสามมื้อ นะของว่างสองมื้อนะค่าโรงแรมอีก
ไปถามได้ว่าผมไม่ได้ใช้เงินหลวงแม้แต่บาทเดียวนะ
ผมก็ใช้เงินส่วนนี้หมดแล้วงานออกมาดีไหมงานก็ออกมาดี